เอาล่ะพักเรื่องเตือนภัยตกออกตกใจกันไว้ก่อน
มาดูเรื่องน่ารักน่าชื่นชมกันหน่อยดีไหมคะ

เช้าแบบนี้ถ้าเราเห็นน้องหนูที่เขาขยันทำมาหากิน
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเนี่ยเราก็ชื่นชมชื่นชอบ
แต่ถ้าเราเห็นนางงามมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินแบบนี้ล่ะคะ
คุณจะรู้สึกอย่างไรไปชมนางงามค่ะ เธอน่ารักเธอมันน่ารักเธอน่ารักจนใจวายวาย เธอน่ารักเธอมันน่ารัก
จนเกินห้ามใจ นี่สมบัติเพลงที่เรามอบให้เลย

น่ารักจริงค่ะหนูน้อยวัยสิบขวบเท่านั้น

จริงดูสิคะสวมมงสวม
ใส่สายสะพายมาปิ้งหมูปิ้งช่วยคุณแม่ตั้งแต่เช้า
เด็กน้อยผู้น่ารักคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงศิรัชยาพร
หรือว่าน้องคณิ้งนะคะอายุเพียงแค่สิบปีเท่านั้นเอง
ทุกวันน้องมิ้งเนี่ยนะคะจะมาช่วยคุณแม่ขายหมูปิ้ง
ไม่ได้มาตัวเปล่าไม่ได้แต่งตัวธรรมดา

ตำแหน่งของเธอก็คือหนูน้อยสับปะรด
หนูน้อยสับปะรด เป็นสายสะพาย หนูน้อยสับปะรด เหมือนเป็นธิดาสับปะรดอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่าเธอได้มาจากการประกวดนั่นเอง
เธอบอกว่าคือเมื่อก่อนนี้ยอดขายหมูปิ้งมันลดลงไง
คุณน้องเนี่ยนะก็เลยอยากจะช่วยคุณแม่ทำยังไงดี
เอาอย่างนี้ละกันปกติหนูก็มาช่วยคุณแม่อยู่แล้ว
หนูใส่มงใส่สายสะพายมาเลยดีกว่า
ปรากฏว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของเหล่าบรรดาลูกค้า
ของผู้บริโภคนะคะก็เลยสนอกสนใจ
มาอุดหนุนมาพูดคุยกับน้องมาถ่ายรูปกับน้อง
แล้วก็มาชื่นชมน้องด้วยปรากฏว่าขายดิบขายดีมากเลย
แต่เราก็อยากจะถามมุมมองของน้องนะคะ
ในฐานะว่าที่น้องประกวดนางงามนั้น
น้องคิดอย่างไรกับการช่วยคุณแม่ขายของ

คะ น้องคณิงไม่อายค่ะ เพราะว่าน้องคณิงขายในสิ่งที่ถูกต้องและไม่ทุจริตค่ะ น้องคณิงเลยนำเวลาที่น้องคณิงไม่ได้ทำอะไรมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ น้องคณิงเลยไม่อายในการขายหมูปิ้งค่ะ โอ้น่ารักจังเลยลูก
คำตอบของเขาสมเหมือนกับที่เขาได้รับรางวัล

เพราะว่าอะไรที่ถามว่าไม่อายเหรอนี่จริงมันไม่ใช่เรื่องแย่นะ
เพียงแค่ว่าเด็กบางคนอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการไปขายของ
อาจจะรู้สึกเคอะเขินในการพบปะกับผู้คนมากมายแบบนี้
เพราะฉะนั้นเราก็เลยถามน้องว่าน้องรู้สึกอย่างไร
น้องตอบเต็มปากเต็มคำว่าไม่ได้อาย
ไม่อายเพราะน้องไม่ได้ทำอะไรที่ผิดนี่
ต้องขายในสิ่งที่ถูกต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ใช้เวลาในช่วงที่ไม่ได้เรียนมาทำ
ผิดตรงไหนที่หนูเกิดมาสวย

ที่เขาเกิดมาบุคลิกหน้าตาดีแถมเป็นคนดีจิตใจดีด้วย
แบบนี้อนาคตไม่ต้องห่วงเลยคุณแม่

สนับสนุนน้องในการทำดีแบบนี้
ร้านเนี่ยนะเขาขายอยู่บริเวณสี่แยก
วัดพิบูลสันหธรรมถนนสายเก้ากิโลหมู่สามตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะ
อยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อใครผ่านไปผ่านมาอยู่ย่านนั้นน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
สังเกตเห็นได้ไม่ยากโดยเฉพาะตอนนี้น้องมีมงกับมีสายสะพายอันนี้สังเกตง่ายเลยนะจ๊ะ
ช่วงนี้จะปิดเทอมแล้วไงน้องจะมีเวลาช่วยคุณพ่อคุณแม่เยอะขึ้นด้วย
อันนี้ชื่นชมจริงเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน้องหนูท่านไหนก็ตามนะที่แบบดูรายการเราอยู่
อยากจะแบ่งเบาภาระอยากจะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่และเห็นไอเดียของน้องคันนิ้งเนี่ยเป็นตัวอย่าง

ก็ได้ไม่ผิด กติกา ใช่ ค่ะ สร้างเอกลักษณ์ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ขายของ และที่สำคัญคือน้องเขามีความกล้าด้วยไงกล้าทำกล้าคิดแล้วก็มีแบบว่าเขาเรียกว่าคือเวลาเด็กๆเนี่ยได้ลองไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการขายของอะ
เขาก็จะมีประสบการณ์การเรียนรู้อีกหนึ่งรูปแบบเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน
ที่อาจจะได้คิดคำนวณทอนเงินได้พบปะผู้คนได้รู้จักวิธีพูดจาขายของแบบนี้
ทำให้น้องเขาได้ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าน่าประทับใจเหมือนกัน
ไม่ได้ในห้องเรียนด้วยนี่เป็นประสบการณ์ตรง

ใช่ไหมวางได้แล้วเราอะ